ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะครับ

ใช้มีดจ้วงแทงอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มาสองคนเหมือนกัน
คนตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ

สารภาพแบบนี้นะคะบอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่าโกรธ
ก่อนหน้านี้เขาทะเลาวิวาสกันกับผู้ตาย
เพราะว่าถูกผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บไปขโมยกุ้ง
กุ้งที่เขาไปลอบดักไว้ในสระ
เรื่องเพียงเท่านี้ก็ฆ่ากันได้นะคะ
ผู้ก่อเหตุตัวพ่อก็คือนายทัศสินสุวรรณอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลผาน้อยสิริพงศ์
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ส่วนตัวลูกก็ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยก็คือนายโยธินสุวรรณอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ วันนี้ตำรวจจับกุมตัวได้
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ร่วมกันใช้อาวุธมีด
แทงนายคมกริจวันนคีรีอายุสามสิบแปดปี
จนกระทั่งนายคมกริจเสียชีวิต
ส่วนอีกคนได้รับบาดเจ็บก็คือนายประชิดพงศ์อินทิโคตรอายุสามสิบปีค่ะ
เหตุการณ์จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสระน้ำป่าศักดิ์ท้ายหมู่บ้านประทุมวันหมู่สิบสี่
ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงค่ะ
คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเข้าไปพบศพนายคมกริตอายุ สามสิบแปด ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ริมน้ำเนี่ยคุณผู้ชมจุดนี้แหละ
สภาพคือถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผล
แล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวสักประมาณสิบสี่นิ้วตกในจุดเกิดเหตุ
ใกล้กันขยับไปหน่อยหนึ่งไปพบกับนายประชิดพงศ์อายุสามสิบปี
นายประชิดพงศ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือโดนแทงหลายจุดแล้วค่ะชาวบ้านก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมานะคะชุดสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายทัศสินอายุสี่สิบแปดปี
กับนายโยธินอายุยี่สิบหกปีเป็นสองพ่อลูกกัน
ก็เลยออกตามหาที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
ไม่หมดนะคนที่ร่วมก่อเหตุยังมีอีกคนนึงค่ะ
ก็คือนายสิริพงศ์หลวงลาอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นหลานของนายทัศสินผู้ก่อเหตุ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามเร่งติดตามตัว

ทีนี้เบื้องต้นถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
สาเหตุนายทัศสินผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
เกิดจากว่าผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บมาขโมยกุ้ง
กุ้งที่ตัวเองใช้ลอบดักไว้ในสระถึงสองครั้งสองครา
ก่อนเกิดเหตุไปพบทั้งคู่เนี่ย

ยืนอยู่ริมสระก็เลยเดินเข้าไปเตือน
พอเตือนปุ๊บก็เลยมีปากเสียงกัน
มีปากเสียงกันรุนแรงค่ะด้วยความโมโหค่ะ
หยิบโทรศัพท์ตามลูกชายแล้วก็หลานชายให้มาช่วยหน่อย
แต่ถูกนายคมกริจผู้ตายทำร้ายร่างกายก่อน
ใช้อาวุธมีดปลายแหลมที่พกมาด้วย
แทงสวนกลับเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งครั้งจนกระทั่งเสียชีวิต
ส่วนลูกชายแล้วก็หลานชายได้ช่วยกันรุมทำร้ายนายอีกคนหนึ่ง

จากนั้นได้คว้าเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทของผู้ตาย
เพื่อเป็นการชดใช้ชดใช้ที่แอบมาขโมยกุ้ง
แล้วก็นำไปฝังที่หลังบ้านแล้วก็ทำตัวเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ก็เกิดความโกรธแค้น เกิดเกิดความโกรธแค้น
แล้วคืนที่สองมาผมก็ยังไม่กู้ผมอยากจะรู้ตัวคนทำ

เป็นผู้เอามีดแทงเขาตาย
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา

ร่วมกันเจตนาฆ่าผู้อื่นร่วมกันลักทรัพย์
แล้วก็ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเป็นหลานชายของคนก่อเหตุ
ตอนนี้ที่หนีอยู่ก็คือนายสิริพงศ์
เดี๋ยวจะต้องมีการรีบตามจับกลุ่มตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ